ฤดูหนาวหลายคนเนี่ยขึ้นเขาขึ้นดอยไปเที่ยวเพื่อสัมผัสอากาศหนาวกัน

รายนี้เนี่ยขออวดเรียวขายาวในอินสตาแกรมอยู่ริมทะเล
ซึ่งก็เดาได้ไม่ยากนะคะว่าเธอไปกับหวานใจไฮโซกรณรงเดชนั่นเอง
ขายาวมากขาสวยมากคุณผู้ชม
ซึ่งต้องบอกเลยว่างานนี้เนี่ยเธอยอมรับเลยนะคะว่าเป็นคนจัดแจงทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสายเปย์ให้หมด
และถึงแม้ว่าเวลาจะมีแค่เพียงไม่กี่วัน
แต่ก็อยากจะเซอร์ไพรส์ให้กับฝ่ายชายเพราะว่าอยากให้หวานใจได้พักผ่อนบ้าง
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยตลอดทั้งปีหวานใจทำงานหนักมาโดยตลอดค่ะ
ทริปกระทันหันค่ะก็อันนี้จะจัดขึ้นมาเอง

ไปที่พัทยาค่ะ ก็เป็นเซอร์ไพรส์ให้กับเขา

เขาก็เป็นวันหยุดพอดีค่ะ เราก็รู้ว่าเขาหยุดปุ๊บเราก็เลยจัดแบบเซอร์ไพรส์เล็ก ๆ ให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
เขาเซอร์ไพรส์เขาก็ appreciate มากค่ะว่าโอ้ยขอบคุณมากๆ ขอบคุณ
ก็เขาก็เหนื่อยอะค่ะเขาทำงานหนักอะค่ะแล้วก็เรามีเวลาหนึ่งวันเราก็ใช้เวลาของเราให้ให้มีค่าที่สุด

ใช่ค่ะเราดูแลหมดเลย
คือไม่อยากพูดแต่ว่าเราก็อยากดูแลเขาบ้างอะไรอย่างนี้
ไม่มีใครจะโชคดีเท่ากับคุณกรณรงค์เดชอีกแล้วนะคะจัดแจงทุกอย่างเองเป็นสายเปย์พร้อมเพย์ให้กับทุกสิ่งทุกอย่างเลย
ไม่รู้ว่าเป็นคนควักกระเป๋าตังค์เองหรือเปล่าแต่ว่าทริปนี้เนี่ยเธอเป็นคนจัดแจงเองว่าจะไปที่ไหนอะไรยังไง
โดยมีช่างภาพก็คือคุณกรนี่แหละแชะภาพขายาวๆมาให้เราดูกัน
เดี๋ยวรอดูปีใหม่แล้วกันว่าคุณกรณ์เนี่ยจะตอบแทนอะไรคืนให้ศรีริต้า บ้าง นะคะเอามา นั่นน่ะ สิ